เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
คุณผู้ชมบอกว่าลูกสาวกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยสภาพลูกสาวก็คือใบหน้าปูดบวมหมดเลยค่ะ

ไม่รู้ไปเกิดอะไรมาขาดจนกระทั่งเห็นหน้าอกเลยนะคะ
ข้อมือทั้งสองข้างก็มีร่องรอยคล้ายกับว่าถูกมัดด้วยเชือก
แม่บอกลูกถูกทำร้ายหรือเปล่าเนี่ยอยากจะให้ช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ
ตำรวจที่สมุทรปราการและอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ
ไปช่วยหญิงสาวรายหนึ่งนะคะหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายที่ป่าละเมาะ
ข้างทางที่ชุมชนบางโปรงใกล้กับโรงพยาบาลตำบลบางโปรงค่ะ
เมื่อตอนสามทุ่มของคืนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
พอไปถึงก็พบนางสาวเอนะคะอายุยี่สิบห้าปีในสภาพถูกทำร้ายใบหน้าบวมปูดเสื้อขาด
ข้อมือสองข้างมีร่องรอยเหมือนกับถูกมัดด้วยเชือก
แล้วตามร่างกายก็มีร่องรอยเหมือนกับถูกซ้อมมาจนสะบักสะบอมอะค่ะ
ถามอะไรก็ไม่พูดนะคะตอบได้แค่ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แม่ของผู้หญิงคนนี้บอกว่าลูกสาวเนี่ยก่อนหน้านี้เคยติดยาเสพติดจนมีอาการทางสมอง
ก็ไปรักษาจนมีอาการดีขึ้นก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็กลับไปเสพยาอีกก็ส่งตัวรักษาอีกเป็นครั้งที่สอง
รักษาได้สี่เดือนก็รับตัวออกมาเพราะไม่มีเงินรักษานะคะ
แล้วที่ผ่านมาลูกสาวก็มักจะออกมาเดินเล่นแถวบ้านเป็นประจำเลย
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องอะไรจนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำลูกสาวเดินกลับเข้ามาที่บ้านอยู่ในสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ใครทำใครกระทืบมา หนูล้มมา หนูล้มมาไม่
มีใครทำอะไรล้มเหรอสภาพมึงเป็นอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกล้มเหรอเสื้อมันขาดแบบยันเห็นแบบไอ้ตรงนมเลยไงพี่ เขาก็บอกว่าล้ม
พูดว่าล้มอย่างเดียว มีปะไอเนี่ยหัวปูดปากแตกแล้วก็ดั้งบวมหน้าเขาก็บวมอะ มีบาดแผลไหม แม่พูดง่ายว่าร่องรอยเหมือนโดนทำร้ายมา

เนี่ยค่ะเกิดอะไรขึ้นกับน้องจนมีสภาพแบบนี้ก็ต้องประติดประต่อเรื่องราวจากข้อมูลที่มีนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าเมื่อตอนหัวค่ำเห็นน้องเนี่ยวิ่งออกมาจากซอยปลาป่นถูกมัดที่ข้อมือแล้วใบหน้าบวมปูดแล้วก็มีผู้ชายสองคนวิ่งไล่ตามมา

ตามจับตัวค่ะก็เลยโทรบอกแม่ของน้องแต่ว่าน้องเขากลับไปถึงบ้านแล้วซึ่งจากสภาพที่เห็นมั่นใจเลยว่าถูกทำร้ายร่างกายแน่นอนอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเราลงไปในพื้นที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปากซอยปลาป่นหน้าร้านขายของชำค่ะเราจะเห็นนะคะเห็นคนเดินไหมคะอันนั้นคือผู้บาดเจ็บเดินเข้ามาขอความช่วยเหลือกับเจ้าของร้านนะคะ
พอได้รับการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างออกไปอันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เราได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะหลังจากนั้นไปคุยกับนางสาวอัมพันธ์แม่ของผู้บาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะคะเธอบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยลูกสาวไปตรวจร่างกายตอนนี้ก็รอเพียงผลจากโรงพยาบาลว่านอกจากที่เราเห็นบาดแผลตามร่างกายแล้วเนี่ยน้องถูกกระทำชำเราด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะต้องสอบปากคำลูกสาวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะตำรวจว่าอย่างนั้น อืม
เพื่อที่จะติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปส่วนเรื่องที่ลูกสาวติดยาเนี่ยแม่เองก็บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะคะพาไปบำบัดหน่อยคือเธอมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะอยากจะให้หน่วยงานของรัฐเข้ามาดูแลเรื่องของการรักษาลูกสาวหน่อยอยากให้ลูกสาวกลับมาใช้ชีวิตอย่างคนปกติ ทั่วไปอีกครั้งหนึ่งไอาอืมครับป รักษาสองครั้งแล้วแต่ว่าไม่มีเงินไงคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อาจจะต้องใช้นักจิตวิทยาช่วยในการสอบถาม อืม